เตือนกันหน่อยวันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันแห่งเศรษฐีใหม่
แต่ว่าใครที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณผู้ชมแล้วจะไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลาก
จะไปขึ้นเงินสดอะ ไม่ได้แล้วนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งต้องเตือนกัน
ใครได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าอะรุ่นเก่าแล้วยังใช้เงินไม่หมด
ต้องใช้ให้หมดภายในวันนี้ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ใครถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่าครับและยังมีเงินเหลืออยู่ต้องใช้ให้หมดในวันนี้เลยครับ
โดยกรมบัญชีกลางแจ้งผู้ถือบัตร สิบสาม ล้านคนที่ใช้สิทธิตามโครงการปี หกสิบ
และจะสิ้นสุดโครงการในวันนี้ก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคม และมีวงเงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาท
ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละสี่สิบห้าบาทค่าโดยสารบขสเดือนละห้าร้อยบาท
ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาท ค่าโดยสารขอสมกและรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท
ถ้าคุณยังมีเงินเหลืออยู่ต้องรีบใช้โดยด่วนเลยครับเพราะว่าสิ้นสุดวันนี้
แล้วสิทธิ์เหล่านี้จะหมดไปทันทีครับ ส่วนใครได้สิทธิในรอบใหม่ก็เริ่มใช้ได้วันพรุ่งนี้นะครับ
แล้ววันพรุ่งนี้ใครที่มีโชคและถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
จะไปขึ้นเงินสดที่สำนักงานสลากกินแบ่งไม่ได้เงินสดแล้วนะคุณผู้ชม
เพราะสำนักงานสลากเขาประกาศยกเลิกการจ่ายเงินรางวัลเป็นเงินสด
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือหนึ่งเมษายนแต่ไม่ต้องห่วงนะ
ใครถูกรางวัลจะได้รับเงินรางวัลโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคารเลยครับ
แต่ถ้าเงินรางวัลของคุณเกินสองล้านบาทจะโอนเข้าบัญชีธนาคารออมสิน
และธนาคารธกสเท่านั้นหรือจะรับเป็นเช็คก็ได้ครับ
ย้ำอีกทีว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เงินสดแล้วแต่ก็ขอให้ถูกรางวัลกันทั่วหน้าเลยนะครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนไปยังบรรดาสิงห์รถบรรทุกครับ
ที่ชอบติดไอ้บังโครนยื่นออกนอกตัวรถมีความผิดนะ
โดยกรมการขนส่งทางบกครับบอกว่าบรรดารถบรรทุกและรถโดยสาร
ห้ามทำการแก้ไขเพิ่มเติมหรือไปดัดแปลงอุปกรณ์หรือส่วนควบของรถ
ให้ผิดไปจากกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ ห้ามต่อเติมตัวถังกระบะบรรทุกให้มันกว้าง
ยาวหรือว่าสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งการติดตั้งแผ่นยางบังโคลน
ที่มันยื่นล้ำเกินนอกตัวรถเนี่ยหรือไปติดตั้งโคมสปอตไลท์
ถ้าฝ่าฝืนนะมีโทษปรับสูงสุด ห้าหมื่น บาทคุณผู้ชมทางนี้เนี่ยก็เพื่อลดโอกาส
การเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนใช้รถใช้ถนนคันอื่นนั่นเองครับ